และตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะหลายคนอาจจะได้ชมแล้วนะคะ
สำหรับที่ โทรทัศน์รวมกันเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
เผยแพร่พระสุรเสียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อม เอ็ม วี บทเพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะคะ
ที่ได้ถ่ายทำในพื้นที่ท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยได้ออกอากาศเป็นครั้งแรกทำให้ประชาชนนะคะ
ได้มีโอกาสรับชมถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
หรือทรทได้เผยแพร่ภาพยนตร์เพลงสันเสริญพระบารมี
ที่ถ่ายทำโดยทีมงานของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
ถูกนำออกสู่สายตาประชาชนทั่วประเทศค่ะซึ่งเป็นการออกอากาศพร้อมกันทางสถานีโทรทัศน์และวิทยุทุกช่อง
ในช่วงเวลา แปด นาฬิกา ทำให้ประชาชนที่ได้มีโอกาสรับชมถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ
เพราะมีการนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงพระราชทานและพระองค์ได้พระราชทานพรให้คนไทยมีความรักสามัคคีมีความสุข
และตระหนักถึงการทำงานในหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดมาประกอบภาพเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆ
และทรงโบกพระหัตถ์ทักทาย และให้กำลังใจประชาชนทุกพื้นที่มาใช้ในการเล่าเรื่อง
ก่อนที่จะต่อด้วยภาพบันทึกประวัติศาสตร์ที่ประชาชนนับแสนคนร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีรอบพระบรมมหาราชวัง
ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนนะคะ ภาพยนตร์ชุดนี้มีความยาวทั้งสิ้น เก้า นาที สอง วินาที
และจะเริ่มฉายทุกวันค่ะในเวลา แปดนาฬิกานะคะ
วันละหนึ่งครั้งด้วยกันค่ะตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นไป